ไทยรัฐทีวีเนี่ยไม่สนับสนุนความรุนแรง
และไม่สนับสนุนให้ไหลยาวเกินไป

คือตัวสามีเนี่ยก็ปิดจ๊อปงานได้
ก็เลยไปฉลองกับหัวหน้างาน แล้วมันต้องฉลองนี่
ก็ฉลองตั้งแต่เย็นแต่ลากยาวไปหน่อย อ๋อ

สามสิบสายไม่รับเลย อืม

โอ้โหจะถึงขั้นเตะยอดหน้าเลยพี่เอ้ย

โอ้โหเหล้าหรือมิเกอร์ไม่รู้แหละ

คือจริงพี่เขาบอกว่าไอ้ที่เอาน้ำสาดเนี่ยสาดจะให้ส่างนะ

เออสาดเข้าไปแล้วตัวพี่ผู้ชายก็น่าจะเมาหนักอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม
ค่ะ นั่งได้อย่างเดียวครับยืนไม่ไหวครับ
แล้วก็ตอนท้ายทิ้งท้ายอะไรนะจะเตะยอดหน้าด้วย
คือตัวผู้หญิงเนี่ยบอกว่าผัวเธอโกหกหลายครั้งแล้ว
อืม อืม แล้วก็ไม่รับสายโทรศัพท์ด้วย
ฝั่งผู้ชายก็ตอบโต้อะไรก็ไม่ได้ครับนอนพับอยู่ริมฟุตปาด
เหตุเกิดเนี่ยคืนวันอังคารห้าทุ่มนะสองพฤษภาคม
ริมถนนสุขุมวิทระยองจันทบุรีอันนี้จะมุ่งหน้าเข้าระยองแล้ว
ครับ ตัวผู้ชายชื่อพี่แคนนี่อายุ สามสิบห้า ปีเป็นชาวสปปลาว
ส่วนผู้หญิงก็เมียพี่แคนนี่นี่แหละ
แคนนี่พอสั่งก็เล่าให้ฟังแบบนี้
ผมไปดื่มกับหัวหน้างานตั้งแต่เย็นแล้ว ก็ปิดจ็อบงานได้สองสามงานน่ะ อ่า
หลังเลิกงานพอดื่มกันส่วนเมียเนี่ยอยู่โรงพยาบาล
เมียโทรหาผมสามสิบกว่าสายแต่ผมไม่ได้รับสายไง
เออก็ผมดื่มอยู่จะให้รับยังไงล่ะ
ติดลม ติดลม เออ เสียงอยากขึ้นเสียง ดอมอยากขึ้นเสียง

พอไม่รับสายเป็นยังไงล่ะเมียผมก็โมโหสิ
ขับกระบะออกตามหาผมจนมาเจอผมจนได้ที่ร้านอาหารแห่งนี้

อะให้พี่แคนนี่เล่าดีกว่า

ก็ภรรยาผมเนี่ยครับ

ก็เขาไม่ได้จับได้อะไรอะพี่

โทรครับแต่ผมไม่ได้รับสายเขา

ผมก็นั่งดื่มอยู่กับลูกพี่ผมนี่แหละ
ผมไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เขา

นี่คือภรรยาที่เคารพเลยเห็นไหม ไม่ใช่บอกว่านี่ เออ
เมียผม นี่ภรรยาผม ใช้คำว่าภรรยา แล้วน้ำเสียงน้ำเสียงนะพี่แคนนี่ใช่ไหม ดูไม่ห้าวหาญเหมือนตอนดอมเล่าเลยนะ เออพี่แคนนี่
และที่สำคัญคือคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงคุณผู้ชมครับ

ถ้าโทรไปแล้วแฟนไม่รับสามีไม่รับเนี่ย โกรธระดับไหนตอบมาหน่อย
มีหนึ่งถึงสิบตอบมา หนึ่งถึงสิบโกรธระดับไหนถ้าโทรไปแฟนไม่รับผัวไม่รับโกรธระดับไหนครับเออ
ต้องบอกจำนวนด้วยไหมถ้าเกิดว่าเอาเป็นเลเวลนี้นะ
สามสิบสาย แล้วไม่รับ เอาเลเวลนี้นะคุณผู้ชมไม่ใช่แบบเอาเลเวลนี้เลย อ่า
เฮ้ยมิสคอลสายเดียวไม่ได้รับไม่เอานะ
โทรหาคุณผู้คุณสาสามสิบสายไม่รับ อ่า แม่
แต่พี่ภรรยาพี่ก็เดือดเหลือเกินนะ
คุณผู้ชมฮะช่วงตำรวจสายตรวจมาถึงเนี่ย
ตอนนั้นคนเป็นภรรยานะคนเป็นภรรยาก็ยังขึ้นอยู่ยังโมโหอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งว่า อะ คุณผู้หญิงครับ เดี๋ยวจะขอเชิญตัวคุณไปสภ.แกลงหน่อยนะ
ต้องแจ้งข้อหาทะเลาะวิวาทเท่านั้นแหละคุณผู้ชมฮะ
คุณภรรยาอารมณ์เย็นเลย เอาแยกเลย
แล้วก็พาสามีกลับแต่ว่าพากลับด้วยการจิกหัวไปนะ
จิกหัวไปบอกจะไปเคลียร์ปัญหา

ตำรวจบอกเคสนี้ก็ไม่มีการแจ้งความเนื่องจากว่าเป็นสามีภรรยากัน
เจ้าหน้าที่ก็ให้ก็ไปไกล่เกลี่ยนะ ไประงับเหตุตั้งแต่แรกๆ
พี่ก็สุดยอดนะเป็นคนกลางไง

ไม่รู้จะโดนยอดหน้าหรือเปล่าสำหรับพี่แคนนี่นะ

ครับ คุณจินดาพรบอกว่าสิบ
คุณกวีถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะระดับร้อยค่ะ
คุณอุทัยวันบอกสิบบวกค่ะ

อันนี้มีคอม เมนต์ แค่ สามสิบสายไม่รับแค่นี้โมโหแล้วเหรอ อ๋อ อย่ามาแก้สิ เออ นี่นี่ขึ้นขึ้น

น้ำแข็งถามคนอื่นแล้วถามคนใกล้ตัว
ถ้าสามสิบสายไม่รับนี่ระดับไหน
ของน้ำแข็งอาจจะเปลี่ยนจากความโมโหเป็นความห่วง

มันมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่ามันเกิดอะไรไม่ดีหรือเปล่า
จริงเปล่า หาเมียหาให้ได้อย่างพี่สาวนะ

เวรกรรมในรูปแบบของเมีย